หนึ่ง บาทของคุณมีค่านะครับถ้าได้ร่วมกับโครงการดีๆที่จะพูดถึงนี้นะฮะ
ใช่ค่ะเป็นโครงการของโรงพยาบาลสิริราชนะคะ
โครงการว่าบุญหนึ่งบาทเพื่อล้านชีวิต
เงินทั้งหมดที่คุณผู้ชมบริจาคนะคะจะนำไปสร้างอาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษา
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรค่ะครับ
หนึ่ง บาทของเราทุกคนจะกลายเป็นพลังแห่งการให้พลังแห่งความสุข
ถูกส่งต่อไปยังผู้คนอีกนับล้าน ผ่านโครงการบุญหนึ่งบาทเพื่อล้านชีวิต
เพราะเงินบริจาคทั้งหมดโรงพยาบาลสิริราชจะนำมาสมทบทุนจัดซื้อคุรุภัณฑ์ทางการแพทย์
ให้กับอาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษา
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
เพื่อผู้ป่วยด้อยโอกาสโรงพยาบาลสิริราช
สนับสนุนจากรัฐบาล สองพัน ล้านบาท
จากวงเงินที่ต้องใช้ก่อสร้างร่วม ห้าพัน ล้านบาท
ศรีราชกำลังระดมทุนในการ
ซึ่งเป็นอาคารที่เราจะสร้างขึ้นเพื่อผู้ป่วยทั่วไป
ความว่าในอาคารนี้เนี่ยจะรองรับผู้ป่วยนะครับ
ทั้งที่มีเงินไม่มีเงินเนี่ยสามารถมารับบริการที่อาคารนี้ได้
ในการระดมทุนเนี่ยเราระดมทุนมาประมาณสามปีแล้ว
ตัวอาคาร สามพัน ล้านเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ
เหลืออีก หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน ซึ่งเป็นครุภัณฑ์ฮะ
อย่างที่บอกว่าอาคารเนี่ยถ้าเฉพาะตัวอาคารเองเนี่ยมีเนี่ย
แต่ว่าถ้าไม่มีคารุพันธ์เนี่ยย่อมจะทำให้การรักษาพยาบาลเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับ
ศิริราชเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่เราส่วนใหญ่จะมีคนไข้
เรียกว่าคนไข้วิกฤตคนไข้ที่รักษาได้ซับซ้อน

ต้องใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัยด้วย
ก็เกิดความคำถามขึ้นมาว่า
อุปกรณ์พวกนี้ถ้าไม่มีตังค์ใช้ได้ไหม
ถ้าคนไข้มีความจำเป็นต้องใช้
ทุกคนจะได้รับบริการได้รับการรักษา
ตามที่ผู้ป่วยจำเป็นต้องใช้
เลยอยากจะเชิญชวนให้คนไทยเนี่ย

ก็สามารถที่จะรวมพลังความสามัคคีนั้นทำให้โครงการนี้เนี่ยประสบความสำเร็จได้ครับ
โครงการบุญหนึ่งบาทเพื่อล้านชีวิตสามารถบริจาคได้หลายช่องทาง
มอบโดยตรงได้ที่กล่องรับบริจาคบุญหนึ่งบาทเพื่อล้านชีวิต
ณโรงพยาบาลสิริราชหรือฝ่ายประสานงานการเงินการคลัง
ตึกชัยนาทนเรนทรานุสรณ์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล โทรศัพท์ ศูนย์
หรือบริจาคผ่านเลขที่บัญชีธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์
ตามเลขที่บัญชีที่ขึ้นมา รวมทั้งบริจาคผ่านเว็บไซต์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และอีกช่องทางคือบริจาคผ่านบาร์โค้ดที่จุดแคชเชียร์หรือกล่องบริจาคที่จุดบริการลูกค้า